อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ก็ย้ำเตือนหลายท่านนะคะที่ติดตามอยู่ถ้าหากว่าไม่รู้ว่าเวลาปรับเปลี่ยนก็เป็นเช้าขึ้นนะคะ
ช่วงประมาณสักก่อนหกโมงเนี่ยตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
วันนี้หนึ่งธันวาคมต้นต้นเดือนช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนแถบแถบภาคใต้นะคะ
ดูข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายโดยเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นชัดเจนนะคะภาคใต้ตอนล่างแถบจังหวัดสุราธานีลงไปเนี่ย
ฝนหนักเลยนะคะแล้วก็ส่งผลทำให้อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ปัจจัยก็มาจากนี่เลยนะคะเส้นพันสิบสองคือเส้นร้อนชื้นปกคลุมบริเวณภาคใต้นะคะ
แล้วก็ยังมีลมค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมมรสุมพัดมาเจอกันนะคะ
ก็เลยมีการเกิดปะทะกันเป็นลมพัดสอบทำให้บริเวณดังกล่าวคือภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเนี่ยมีฝนตก
ขณะที่เส้นพันสิบหกพันสิบสี่พันสิบแปดไปจนถึงพันยี่สิบเนี่ยพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนบนอากาศดีอากาศหนาวเย็นสบายเลยนะคะส่วนโมเดลนี้ค่ะเรามาดูให้ชัดเจนมากขึ้นว่าพื้นที่ไหนบ้างจะมีฝนนะคะ
ก็ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมพื้นที่ที่มีฝนก็คือภาคใต้นะคะภาคใต้ตอนล่างนครศรีธรรมราชลงไปสังเกตจากสีก็ได้ค่ะถ้าเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะคะฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางสีเหลืองสีเขียวเนี่ยเริ่มฝนตกหนักละถ้าเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้คือตกหนักมากเลยนะ
รวมไปถึงคลื่นในทะเลยิ่งอยู่ในทะเลแล้วนะคะฝนยิ่งแรงลมยิ่งพัดแรงมากขึ้นถ้าดูโมเดลนี้จะเห็นชัดนะคะสีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ค่ะคือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวหัวหินประจวบแถวบางสะพานนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเนี่ยเว้นไว้ก่อนช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวรวมถึงฝั่งอ่าวไทยก็คลื่นสูงไม่แพ้กันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไปก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นหนีภาคใต้สักพักหนึ่งไปเที่ยวเหนือหรืออีสานนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยอากาศก็ดีนะดอกไม้ก็เบ่งบานสะพรั่งสวยงามผลไม้ก็มีมากมายเลยนะคะไปดูกันหน่อยที่ภูหินร่องกล้าคุณผู้ชมเห็นไหมคะดอกไม้สวยงามจริงๆเลยค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้านะคะดอกไม้เบ่งบานชูช่อสวยงามอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้
แล้วก็เน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าไม่ควรดื่มสุราหรือว่าของเสพติดของมึนเมาคลายหนาวเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตกันได้นะคะ
ภาพสวยแบบนี้เดี๋ยวจะมีมาอวดกันเรื่อยเป็นประจำทุกเช้าในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ส่วนใครที่วางแผนจะไปท่องเที่ยวช่วงนี้เนี่ยเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีค่ะเพราะว่าหลังวันที่สิบเป็นต้นไปดูเหมือนว่าอากาศจะร้อนแล้วนะคะ
ช่วงนี้ไปถ่ายรูปสวยๆกับทุ่งดอกไม้กันก่อนมีความสุขมากๆแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ เดินเล่นนิมมานแล้วค่อยเลยไปไม่ยากอยากบอกเจ้าขวัญ